คนก็ถามพี่ว่าทำไมรอบนั้นไม่บอก
รอบนี้คุณแม่ก็เลยจับลูกปิงปองขึ้นมาสามลูก

แต่ปรากฏว่าทุกคนจับได้เลขเจ็ดหมด

ติ๊กต๊อกคุณเชอรี่นี่คือ

อยู่ดีๆวัดพระธาตุวายโยนี่มันได้ยินมั้งแต่เด็กๆนะรู้จักมั้งแต่เด็ก

ชาวบ้านก็ยกมือถือถ่ายคลิปกันไว้หมดนะ

นี่เจ็ด สี่เก้าเจ็ด

ปู่ตัวเองเป็นคนสร้างวัดนี้

มีใช้แอปติ๊กต๊อกเขาบอกว่าคนไปปลดหนี้ปลดสินกับพระพุทธรูปองค์หนึ่ง
พระพุทธรูปองค์นี้เมื่อก่อนก็อยู่ใต้ต้นไม้ธรรมดานั่นแหละ
มีวันหนึ่งคนก็มีหนี้มีสินกัน
เมื่อก่อนวัดนี้ถ้าจะเป็นวัดล้างนะไม่มีคนอยู่เลย
ก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนแบบพระปลดหนี้
วัดนี่เพิ่งมาดังได้กี่เดือนเอง
วัดวัดนี้เพิ่งมาดังได้เดือนสองเดือนนี้เองนะ

คนจากทั่วสารทิศแบบว่าโอ้โหก็มีเรื่องเล่า

เมื่อก่อนก็เหมือนมีคนคนหนึ่งเป็นผู้หญิงชื่อแม่สุจิตรา
เขาบอกว่าเนี่ยหลังจากที่เขาตายไปแล้วอะ
ยี่สิบปีเนี่ยวัดจะไม่มีคนมาเลย

ปรากฏว่าเขาบอกว่าคนที่ชื่อแม่สุจิตราเนี่ย
ตายไปปุ๊บตายยี่สิบหกกันยา
อยู่ดียี่สิบเก้ากันยาคนมาจากไหนไม่รู้เป็นร้อยคนเลย
บอกว่าปลดหนี้ปลดสินที่วัดเนี้ย
ตัวเองอะก็เคย

อยู่ดีคนน่ะเม
รถบัสจากทั่วทุกสารทิศมาที่พระธาตุวายโยหมดเลย
อยู่ที่สนามชัยเนี่ย ขับรถไปฉะเชิงเซาปกติชั่วโมงเดียวถึงเนาะ ค่ะ เออแปลกดี
ตอนเธอไปงานศพย่าฉันน่ะชั่วโมงเดียวถึงชั่วโมงกว่า
พี่ขับไปฉะเชิงเซาสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
ระยองแล้วนะระยะทางขนาดนั้นเวลา

เดี๋ยวจะมีพิศนุโลกก่อนพยายามอยากตอนนี้อยากจะเก็บสต๊อกไว้ให้ได้เยอะที่สุด

แล้วอันนี้เมื่อกี้ที่จับลูกปิงปองนี่จับอะไรนะคะมันบอกว่าเขามีงานเหรอคะหรือว่าอะไร
เขาบอกว่าพระองค์นี้อยู่ดีก็แบบหาเงินเองถูกต้องไหมล่ะ

มีคนมาสร้างแต่แล้วก็เหมือนคนไปปลดหนี้ปลดสินกับพระองค์นี้เยอะ
ก็จะมีหายอยู่ก็เลยจับมาได้สี่เก้าเจ็ด
อืม เราควรตามงวดสี่เจ็ดเก้าหรือสี่เก้าเจ็ด
วันนี้เลยเพราะว่านี่คุณแม่เขาลงแบบ

มีแบบว่าที่แบบมีหลายคนอยู่ตรงนั้นน่ะ

เมื่อกี้เขียนว่าคุณเชอรี่อะไรสักอย่าง

สิบห้าธันวาจริงๆด้วย ไหนดูอีกที คุณมดดำจับลูกปิงปองนี่ไง โอ้เจ้ามาเป็นใบดำเป็นทหาร คุณเชอรี่ห้าเก้า ว้ายว้าย สามลูกใช่ไหม แรกแรกลูกแรก แรกแรก
คนไปเยอะอยู่ไหมคนเยอะอยู่นะ คนตามไปเยอะ คนเต็มเลย เต็มคนเยอะมาก แล้ววันทั้งวันทั้งคืนนะเมย์ อันที่สอง

คนไปทั้งวันทั้งคืนจริงจริงก็มีเรื่องแปลกเราก็เลยแบบว่าตอนเนี้ย
เราก็เลยทำเป็นแคมเปญในคชาพาไปดูที่ไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยแหละ
แต่ออนแอร์เมื่อไหร่ยังไม่รู้นะฮะก็คือเป็นที่ที่ทำไมคนเขาเชื่อว่าที่นี่ปลดหนี้ปลดสิน
อยากหาคำตอบเพราะหลายคนคงต้องตามไปแน่เลย อืม รอดูรอดู
พูดถึงตำรวจกันหน่อยดีไหมครับเพราะว่าเหมือนจะมีอะไรใหม่ใหม่
คุ้นกับท่าตะเบ๊ะหรือเปล่าใช่เราจะคุ้นกับท่าตะเบ๊ะใช่ไหมคะ
แต่ว่าตอนนี้เพจเฟซบุ๊คพระจันทร์ลายกระต่ายเขาออกมาโพสต์คลิปบอกว่า
ปีใหม่นี้ทำความเคารพกันแบบใหม่นะจ๊ะ

แต่จะต่ำจะสูงยังไง

ระดับที่หนึ่งคือคนที่เสมอกันยศเท่ากัน

เหมือนพยักหน้าแบบอืมโค้งแค่คอ

การทำความเคารพในบุคคลระดับผู้บังคับบัญชา
ที่อยู่สูงเหนือตัวเองไปสามระดับ

ยวคือก้มลงมาแต่ว่าเอาไหล่ลงมาแค่ครึ่ง

อีกครึ่งหนึ่งอีกนิดนึงอีกนิดนึง เออเออเอออะค้างไว้ก่อน

บัญชาขึ้นไปอีกเคารพทั้งตัวที่
ไหลลงมาทั้งตัว เดี๋ยว อย่างนี้เหรอ เพื่ออะไรอะพิเศษเหรอ

ยวนี้ทั้งทั้งตัว ทั้งตัว ในคลิป แล้วต้องทำจริง ๆ ใช่ไหม
เดี๋ยวมีภาพคลิปนะคะเขาโพสต์คลิปเอาไว้
ก็คือมีตำรวจสาธิตท่าโค้งจริง

แสดงว่าตำรวจทุกคนจะต้องทำอย่างนี้จริงใช่ไหม
เขายังไม่ได้ยืนยันออกมาเป็นลายลักษณอักษรว่า
จริงหรือไม่จริง ตะเบ๊ะก็ง่ายกว่า

ต่ำลงไปอีก ก้มต่ำลงไปอีก ก้มต่ำลงไปอีก ใช่ พี่จี้เขาต้องมียืดอกขึ้นมาก่อนฮึบ ฮึบขึ้นมาก่อนแล้วค่อยโค้งลงไปด้วยนะเออ ไม่ ต้องฮึบก่อน ก็ที่ไหนคือเดียว
ใช่ข้างเดียว ไหล่ข้างเดียว อ๋อแล้วอย่างนี้เหรอ แล้วถ้าสมมติตำรวจมีพุงล่ะ อุ้ยก็จะยาก
ฉันมีพุงกันอย่างเงี้ยอะ หนูว่าก้มลงนะ ทำได้พร้อมลงได้อยู่นะคะ ก็ต้องก้มลงคุณแม่ต้องทำได้ ที่ไหนครึ่งเดียว อาจจะต้องยืดอก

เปล่าไม่แบบไม่สวมหมวกหรือเปล่าถ้าสวมหมวกต้องเต็มอย่างนี้หรือเปล่า เอออาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเขาก็บอกว่าจ

ถูกปล่อยออกมาก็ยังไม่แน่ใจว่าลงไปแล้วอักษรว่าทุกคนจะต้องทำ

แต่ที่แน่คอมเมนต์ด่ามาเพียบ
จริง เพื่ออะไร ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ